ไปดูข่าวสารเรื่องอื่นๆกันเพิ่มเติมนะครับ

มีเรื่องของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีคนนึง
น้องเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกฉีดวัคซีน
ป้องกันมะเร็งปากมดลูกที่อายุทยา
อันนี้ที่ทางครอบครัวบอก

มันผ่านมาเกือบเก้าสิบวันแล้ว
ทางครอบครัวตอนนี้ยังไม่ชาปนกิจศพของน้องนะฮะ
บอกว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีนะ

คุณพ่อของน้องนะฮะพ่อของน้องครีม
เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่เสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อก็คือนายสุรพฤษสุขะนะครับ

คุณพ่อบอกว่าน้องเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก
หลังจากยื่นตรวจสอบการทำงานของพยาบาล

แล้วก็บุคลากรในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนบางนา
ซึ่งเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนให้กับน้องครีม
พ่อของน้องครีมบอกว่าวันนี้ทางสภาการพยาบาลเรียกนัดให้มาคุยกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งตัวเขาเองก็หวังว่าจะมีความชัดเจนแล้วก็มีความรับผิดชอบจากผู้ที่เกี่ยวข้องมากขึ้น
ย้อนไปเนี่ยเหตุการณ์การเสียชีวิตของน้องครีมนะครับท่านผู้ชมครับ
มันเริ่มมาจาก ยี่สิบแปด สิงหาคมก่อนนะครับตามที่คุณพ่อบอกนะ
วันนั้นมีการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนบางนา
ซึ่งโรงเรียนของน้องเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับไปฉีดที่โรงเรียนนะครับ
แล้วทีนี้พอน้องครีมกลับมาถึงบ้านพ่อบอกว่าลูกสาวมีอาการปวดหัวกับปวดแขนที่ฉีดวัคซีนนะ
ก็ให้กินยาแล้วก็นอนพัก
สิงหาคม ลูกสาวไปเรียนพิเศษที่โรงเรียน แต่ไปได้ไม่นานครูพากลับมาส่งบ้าน
เพราะว่าน้องมีอาการตัวร้อนเป็นไข้หน้าซีดปากซีดทางครอบครัวตัดสินใจนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราช
ตอนนั้นแพทย์บอกว่าสงสัยจะเป็นไข้เลือดออก แต่ตรวจเลือดแล้วไม่พบอาการ
แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นสามสิบสิงหาคมเสียชีวิต นี่นะฮะ
คุณพ่อก็เลยบอกว่ามันจะเริ่มต้นมาจากวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
ที่น้องเนี่ยฉีดหรือเปล่าเพราะว่าน้องเนี่ยเคยฉีดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะครับ
มันก็เลยสงสัยอยู่สามประเด็นนะครับที่คุณพ่อน้องครีมบอกนะครับที่ยังคาใจอยู่นะฮะ
ลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตมาเกือบเก้าสิบวันแล้วนะครับยังไม่เผาศพนะฮะเพื่อรอขอความเป็นธรรมขอความชัดเจน
ที่พ่อสงสัยก็คือหนึ่ง ทำไมไม่มีการวัดไข้ให้เด็กก่อนฉีดวัคซีนนะลูกสาวเคยฉีดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ไม่มีอาการผิดปกติ
แสดงว่าลูกไม่ได้แพ้วัคซีนตัวนี้หรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับหนึ่งคือไม่มีการวัดไข้ก่อนฉีดวัคซีนถ้าคนเป็นไข้เขาไม่ฉีดใช่ไหม
เหตุใดยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องการเสียชีวิตของลูกสาวเลย
ก็ไม่มีเลยครับจะมีไปแค่ช่วงที่เป็นข่าวตอนแรกแค่นั้นเองครับ
แล้วพอหลังจากนั้นก็เงียบหายทุกส่วนงานก็ไม่เคยมีเข้าไปหาที่วัดเลยครับ
หรือว่าไปถามหรือว่าโทรมาถามอะไรก็ไม่เคยมีเลยครับ
เพราะว่าทางเขาก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นการบกพร่อง
เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าทางเขาได้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
หรือว่าสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ยังไงบ้างครับ
เพราะว่าผมถามไปก็ยังไม่มีคำตอบให้ผมครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าเราจะเรียกร้องอะครับครับ
ก็ทางเขาก็ได้แจ้งว่าถ้าผลที่เราเรียกร้องไปครับ
ทางเขาไม่มีที่จะเยียวยาให้เราก็เรา

สิ่งที่อยากรู้ที่สุดในตอนนี้ก็คือสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว ค่ะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่ชัดเจนยังไม่มีความคืบหน้าด้วยนะครับ
พยายามที่จะสอบถามมาตลอดนะครับ
เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับทางครอบครัวของน้องครีม
ได้พากันแบกโลงศพของน้องเนี่ยไปที่สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะฮะ
นี่ครับเอารูปไปด้วยนะครับ
ทวงถามสาเหตุการเสียชีวิตของน้องครีมนะครับ
ก็มีทีมสอบสวนโรคของสาธารณสุขจังหวัดมาพบมาทำความเข้าใจ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวนัดกันก็แล้วกัน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าทางครอบครัวบอกว่าเขาก็ไม่ได้หวังมากหรอกนะ
นัดก็นัดก็เดี๋ยวมาฟังนะว่าจะมีความคืบหน้าอะไร
เพราะว่านี่ก็รอมาเกือบเก้าสิบวันแล้วไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนอะไรเลย

คุณพ่อน้องพรีมเนี่ยบอกว่าตอนนี้ต้องลาออกจากงานนะฮะ
เพื่อมาเดินเรื่องลูกสาวมาขอความเป็นธรรมให้ลูกสาวนะครับ
ตอนนี้มีแม่น้องครีมคนเดียวที่ยังทำงานอยู่เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว
ก็พอดีผมมาคิดว่ามายื่นที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้ว

คิดว่าทางเขากับทางจังหวัดน่าจะประสานงานกันได้เร็วขึ้น
แต่ผลที่ได้รับกลับมากลับไม่มีความคืบหน้าแล้วก็ล่าช้ามากครับ
ทางครอบครัวผมไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยครับตอนนี้
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทางครอบครัวผมกับผมก็ได้ตามเรื่องเอง
ตลอดแล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือแนะนำในทางที่ว่าจะต้องไปในทางไหน
ผมไม่ได้ทำแล้วครับเพราะว่าผมก็ต้องคอยวิ่งเรื่องให้ลูก
ส่วนแฟนก็จะทำงานอยู่แต่อาทิตย์หนึ่งก็อาจจะลาพักร้อน
วันสองวันต่ออาทิตย์ครับ ก็คือจะทำจนกว่าจะสำเร็จให้ได้ ก็
จะสู้จนกว่าจะได้ความยุติธรรมให้ลูกครับถึงจะเผาศพลูกครับ
ตอนนี้ศพของน้องครีมนะครับซึ่งเสียชีวิตเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะฮะ
ยังอยู่ที่สาราวัดโพทองหนองจิกนะครับที่อยุธยานะครับ
ถ้านับวันวันนี้ก็แปดสิบเจ็ดวันแล้วนะครับ
ทางครอบครัวยืนยันว่าจะยังไม่ชาปนกิจศพน้องครีม
กว่าจะได้รับคำตอบเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนนะฮะ
ผลการชนะสูตรจากนิติเวชแล้วก็ของตำรวจเนี่ยออกมาก่อนแล้วนะครับ
บอกว่าน้องเนี่ยติดเชื้อไวรัสแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจนเสียชีวิต
แต่ก็ไม่ได้สามารถระบุว่าสาเหตุที่ทำให้ติดเชื้อไวรัส
แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมันมาจากอะไร
ตรงนี้ที่ครอบครัวอยากรู้นะว่าเอาแล้วไปติดจากไหน
คือผลการสรุปคดีสาเหตุการเสียชีวิตจากนิติเวชของตำรวจเนี่ย
บอกว่าติดเชื้อไวรัส แต่มันติดจากไหนเนี่ยครอบครัวก็อยากรู้ ค่ะ นะคะ